เมื่อวานนี้ค่ะเราได้นำเสนอความสูญเสียที่จากไปแบบไม่มีวันกลับของคนบันเทิงให้ได้ทราบกันนะคะ
และวันนี้ค่ะเราก็เลยมีสกู๊ปพิเศษค่ะที่เป็นการสูญเสียของคนบันเทิงอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่านั่นคือการสูญเสียชื่อเสียงหรือว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงนั่นเองนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปประเด็นดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงนั้นล้วนแล้วแต่มาจากพิษของโซเชียลมีเดียทั้งสิ้นค่ะ
กลับไปเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนได้เกิดดราม่าร้อนสนั่นโลกออนไลน์
ได้แก่ปันปันสุทัศตา ท็อปแท็บนภัส เจมส์ธีรดล ตัวเศรษฐวุฒิและเกตพกามาศ
สร้างวีรกรรมขณะที่เดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นกันยกแก๊ง
ด้วยการอัดคลิปเต้นโชว์ลีลาสุดเกลียนบนรถไฟฟ้า
ซึ่งหลังจากที่คลิปและภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่
ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก
ถึงพฤติกรรมที่ผิดมารยาทและวัฒนธรรมของญี่ปุ่นอย่างร้ายแรง
ที่สั่งลงดาบสมาชิกซีรีส์ฮอร์โมนทั้ง ห้า คน
ที่ถูกพักงานและงดโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเป็นเวลาถึง หก เดือน
ใครเลยจะคาดคิดว่าการมาเปิดคอนเสิร์ตครั้งแรกในเมืองไทย
จะกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนฉ่าของวงการบันเทิง
เมื่อนักแสดงสาวดีกรีนางงามเอมมี่มรกฏ
โพสต์ตัวชมคอนเสิร์ต ยี่สิบห้า ใบพร้อมที่นั่งติดกัน
ได้เป็นการจุดชนวนให้ชาวเน็ตจวกยับ
พร้อมกับตั้งคำถามถึงความเข้มงวดในการจองตัวของศิลปินชื่อกล้อง
ที่ระบุให้ไม่เกินหนึ่งคนต่อสี่ใบ
แต่เหตุใดนักแสดงรายนี้จึงมีอภิษฎมากกว่าคนทั่วไป
ร้อนถึงเจ้าตัวต้องโพสต์ข้อความชี้แจงแก้ต่างว่า
จองตัวปกติเหมือนเช่นทุกคน และที่นั่งก็ไม่ได้ติดกัน

แต่แล้วซีซีวัตรหนึ่งในเพื่อนนักแสดงที่สาวเอมมี่ติดแท็ก
ก็โพสต์คลิประบายความอัดอั้นที่ถูกโจมตีอย่างหนักในโลกออนไลน์ คือถ้าได้โจทย์มานะ

จริงๆคือผมแบบเข้าใจ
แต่พอไปอ่านคอมเมนต์บางอันที่ด่าไปถึง
ครอบครัวเขาด่าไปถึงพ่อเขาแม่เขาญาติเขา
สิ่งที่เขาทำมาโกงคุณโกงชาติ

หรือเซเลบต่างๆในวงการบันเทิงไทยเนี่ย
เพราะว่าคนคนแบบนี้ทำให้ประเทศชาติมันไม่เจริญ

คือขนาดมันขนาดนั้นเลยเหรอ
กำลังบอกว่าเราทำทุกวิถีทาง
ทำอะไรก็ได้คืออะไรก็ได้ที่ขอให้ได้บัตรมาแต่ไม่ได้ไปโกงใคร
นั่นเท่ากับเป็นการเติมเชื้อไฟให้สังคมโซเชียลให้กลับมาระอุอีกครั้ง

เสียรังวัดกับการกระทำดังกล่าว
ต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวยอมรับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
และไม่คาดคิดว่าชีวิตในวงการ
จะมาถึงจุดที่คนเกลียดทั้งประเทศ

ขอกราบขอโทษนะครับกับสิ่งที่ผมได้ทำลงไป
การที่ไม่มีสติได้พูดด้วยอารมณ์

แสดงสีหน้าท่าทางประชดประชัน

ที่ผมจะยังคงทำหน้าที่ของผมต่อไป

หรณ์ของคนดังว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กคือดาบสองคม
ที่สามารถส่งผลได้ทั้งด้านดีและลบเพียงชั่วพริบตา